มาอีกเหตุหนึ่งเกิดขึ้นที่สุราธานีนะครับ
เพราะว่ารถที่แม่กำลังพาลูกชายวัยสิบขวบ
ไปส่งที่โรงเรียนและกำลังข้ามทางรถไฟ
ปรากฏว่าถูกรถไฟชน
คนในรถเสียชีวิตทั้งสองคน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จุดตัดทางข้ามรางรถไฟ
บริเวณบ้านเขาชาวาลาหมู่เจ็ดตำบลคันทุลี

แล้วก็มีผู้เสียชีวิตสองราย
ก็คือนางวีรวรรณเสมรอดอายุสามสิบแปดปี
แล้วก็เด็กชายมนูศักดิ์เสมรอดอายุสิบปีนะครับ
สำหรับที่เกิดเหตุเป็นจุดตัดทางรถไฟเขาชวาลานะครับ
บริเวณจุดตัดคือไม่มีย่าสูงปกคลุม
สามารถมองเห็นรถไฟได้จากระยะไกล
พบรถกระบะถูกรถไฟชนตรงกลางคันนะครับ
ก็เป็นรถไฟขบวนที่ สามสิบเก้าทับสี่สิบเอ็ด กรุงเทพมหานคร

ทะเบียนสุราธานีมีรอยลากยาวไปกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร

ตรวจสอบภายในก็พบผู้เสียชีวิตทั้งสองรายเนี่ยนะครับ
แล้วก็ผู้เป็นแม่เสียชีวิตคารถเลย

กระเด็นออกจากตัวรถแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
เรื่องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ขับขี่ก็คือนางวีรวรรณผู้เป็นแม่
ขับขี่รถคันดังกล่าวเพื่อจะไปส่งเด็กชายมนูศักดิ์ไปโรงเรียน
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุที่เป็นทางตัดรถไฟแล้วก็ไม่มีไม้กั้น
ผู้ตายอาจจะไม่ทันสังเกตเห็นขบวนรถไฟ

เพื่อชนะสูตรต่อไปแต่ทางด้านนายอำเภอ
เป็นนายอำเภอท่าชนะบอกว่าจากการสอบถามเบื้องต้น
ทราบว่าผู้เสียชีวิตใช้เส้นทางอื่นเป็นหลัก

แต่วันนี้เลือกใช้เส้นทางนี้นะครับก็คาดว่าน่าจะไม่ชินเส้นทาง
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะได้ดำเนินการในการกู้ซากรถ
ต้องใช้เครื่องจักรหนักของการรถไฟมาดำเนินการดึงรถออกนะครับ

และที่สำคัญเรื่องของมาตรการในการป้องกัน

เรื่องของไม้ก้งไม้กั้นอะไรต่อไปด้วยนะครับ